ความพร้อมของศรีสะเกดนะครับล่าสุดมีความเคลื่อนไหวมา
ฮวนฟานซิสโกเอสตาด้า ซึ่งเป็นแชมป์นะครับ
ชาวเม็กซิกันจะต้องขึ้นสังเวียนป้องกันแชมป์กับศรีสะเกษ
นักมวยของเราครับซึ่งจะเป็นการรีแมชกันอีกครั้ง
เพื่อหาบทสรุปในเรื่องของรายละเอียดทุกอย่างรวมถึงการดำเนินการเปิดประมูล
ภายในสามสิบวันถัดไปซึ่งถ้าเกิดหาข้อสรุปชิงแชมป์นะครับในรุ่นนี้ได้
จะต้องจบนะครับต้องจบให้ได้แต่ถ้าเกิดว่าจบไม่ได้ภายในหนึ่งเดือน
ที่สำนักงานใหญ่ของสภามวยโลกที่เม็กซิโกนะครับ
อย่างที่ผมบอกไปนะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแล้วก็การชกไฟล์ที่สาม
ก็คาดว่าจะเกิดขึ้นภายในต้นปีหน้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ